ตำรวจกองบังคับการปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค
นะคะ ก็บุกทลายขบวนการย้อมแมวชุดสังฆทาน แล้วก็ผ้าไตรจีวรค่ะ ที่ทำแล้วไม่ได้มาตรฐานที่จังหวัดสงขลา
รวมทั้งปฐุมธานีนะคะเนี่ยค่ะยึดของกลางมาได้จำนวนมากค่ะ
ทางตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือปคบ.
นำกำลังตรวจสอบร้านจำหน่ายชุดสังฆทานหรือชุดทัยธรรมสามจุด
หลังได้รับแจ้งว่ามีขบวนการที่นำชุดสังฆทานหรือผ้าไตรจีวรไม่ได้มาตรฐานมาวางจำหน่าย
นะคะ จุดแรกที่ไปคือร้านสรรเสริญสังฆภัณฑ์ตำบ
หาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา จุดที่สองคือหน้าบ้านเลขที่ สามสิบห้าทับ
สามสิบสอง ที่หมู่บ้านเจริญทรัพย์ตำบลบึงทองหลาง
ลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีค่ะส่วนจุดที่สามเป็นบ้านเลขที่ สามสิบห้าทับสี่สิบ
ที่หมู่บ้านเจริญทรัพย์ อำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
ทั้งสามจุดเนี่ยนะคะพบชุดผ้าไตรจีวรผ้าอังสะ
แต่ละผืนสภาพคือเก่าค่ะแล้วสีก็ไม่เหมือนกัน
ทั้งกล่องหรือถุงสังขทานเนี่ยเต็มไปด้วยของที่ไม่มีคุณภาพนะคะ
ผู้กระทำความผิดให้การรับสารภาพว่ารับซื้อมาจากวัดต่าง
ก็มีเจ้าหน้าที่ในวัดพระลูกศิษย์วัดติดต่อมา
จากนั้นก็เลยนำมาบรรจุเป็นสินค้าใหม่นำไปจำหน่ายราคาถูกค่ะ
เบื้องต้นก็เข้าข่ายการกระทำความผิดตามพรบคุ้มครองผู้บริโภครวมสองข้อหา
แต่ละข้อหามีโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนหรือปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ
ประเด็นเรื่องของเครื่องสังขพันธ์แล้วก็ผ้าไตจีวรที่ไม่ได้มาตรฐาน
ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราตามต่อเนื่องนะคะ
โดยหลังจากที่ตำรวจสามารถจับกลุ่มแหล่งผลิตในจังหวัดปทุมธานีได้แล้วเนี่ย
ก็ได้รับการสารภาพมาว่าทำแบบนี้มานานถึงยี่สิบปีแล้วนะคะ
ไปติดตามประเด็นนี้จากรายงานกันค่ะ
ตอนแรกเขาก็บอกว่าเออเอาไว้แบบคุณไปทำสะดอกเคราะห์เพราะว่าราคามันถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่รู้มือสองรู้รู้ค่ะรู้
แบบไม่ถึงขนาดนี้เพราะไม่เคยแกะดู ไอ้ที่เราไปรับมานี่จากวัดเลยเหรอ คนที่ติดต่อเป็นกรรมการวัดหรือ เป็นพระเลยฮะติดต่อ จากวัดเลย ไม่ไม่ มีทุกอย่าง ไวยากรณ์วัดเจ้าอาวาสพระครูระดับเจ้าคณะ
มีหมด เส้นบางประกงใช่หมด แถวนี้ก็ใช่หมด โอ้ย ครั้งหนึ่งเยอะไหมครับ สมมติหนึ่งวัดเนี้ยวัดใหญ่ๆประมาณกี่ วัดใหญ่ๆเราเราส่วนมากเราจะอยู่รับลูกน้อง

นำกำลังพร้อมหมายค้นเข้าตรวจสอบ
ร้านสังขทานแห่งหนึ่งกลางเมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
พบว่าเป็นแหล่งจำหน่ายไตรจีวรที่มีฉลาก

จีวอนมือสองที่มีสภาพไม่ต่างจากผ้าคีริ้ว

อ้างตัวเป็นเจ้าของร้านยอมรับว่า
ขายไตรจีวอนมือสองมานานกว่าสองปีแล้ว

แต่อยากได้ไตรจีวรครบเจ็ดชิ้น

จีวอนนี้บวชพระไม่ได้

จะมีสภาพขาดวิ่นเป็นขยะแบบนี้

มีเซลล์ที่เคยขายสังขทานมาเสนอขาย
ในราคาเพียงชุดละ สองร้อยห้าสิบ บาท

จึงสั่งมาขายเดือนละ ยี่สิบถึงสามสิบ ชุด
เคราะห์หรือพาไปทำพิธีต่างๆ เวลาเขาบอกเออเอาผ้าไตรเจ็ดชิ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ให้แบบแต่ถ้าเป็นผ้าไตรใหม่ก็อยู่ มันทำบุญไม่ได้อย่างเงี้ยเจ๊มันบาป แหล่งผลิต
จีวรฉลากพระพุทธเจ้านั่งบนดอกบัว

มีบ้านสามหลังลักลอบซื้อเครื่องสังขทานเก่า
และผ้าไตรจีวรจากวัดต่าง

จากทั่วประเทศในราคาเหมา

หลังรับซื้อจีวรและสังขทานมาจากวัดต่าง

ส่วนผ้าจีวอนจะนำมาเปลี่ยนถุงพลาสติกใหม่
ที่มีโลโก้ที่ทำขึ้นมาเอง

เพื่อนำไปขายต่อให้กับร้านสังขทาน
ตามท้องตลาดอีกทอดหนึ่ง

คนไม่เคยสนิทชิดเชื้อกับพระ
เนี่ยจะแกะให้ดูนะจากมันหมดไปเหมือนกันนะ
มันก็มีอย่างนี้เราก็ต้องทำอย่างนี้ ช่วยกันเนาะ

เพราะเมื่อก่อนหน้านี้สี่ห้าปีที่แล้ว

จีวอนสามร้อยผืนผ้าไตรเก้าสิบชุด

ไปยังร้านขายจีวรและสังขทานทั่วประเทศ
เพื่อรอขายให้กับชาวพุทธที่ตั้งใจจะทำบุญ
แต่กลับก่อบาปโดยไม่ได้ตั้งใจ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน